เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาถือว่ามีเหตุระทึกนะคะ เพราะว่ามีคนไปพบกระเป๋าต้องสงสัยซุกอยู่ในพุ่มไม้ ใต้สะพานข้ามแยกคลองเตย ฝั่งศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ก่อนที่จะมีขบวนของกลุ่มผู้นำอาเซียนเนี่ย
เข้ามาตรวจสอบค่ะ เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณเก้านาฬิกา
มีคนพบวัตถุต้องสงสัยเป็นกระเป๋าเดินทางสีดำขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งก็วางอยู่ที่เกาะกลางถนนมุ่งหน้าศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เขตคลองเตย
คนที่เห็นเป็นคนแรกเนี่ยคือนางดวงดาวบึงแก้วนะคะ
เป็นเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดสำนักงานเขตคลองเตย เธอก็เล่าบอกว่าหลังจากที่ขบวนรถผู้นำอาเซียนขับผ่านไป
ก็เข้าไปทำความสะอาดบริเวณเกาะกลางและมาพบกับกระเป๋าใบนี้ซุกอยู่ในพุ่มไม้
ลักษณะผิดสังเกตค่ะลองฟังเสียงของเจ้าหน้าที่ที่ไปพบกระเป๋าคนแรกหน่อยค่ะ
ช่วงเวลาประมาณ เก้าโมงสี่สิบห้าถึงห้าสิบอะค่ะ ที่มีขบวนผู้นำอาเซียนเดินผ่าน
แล้ว ก็เดินเข้าเก็บขยะเกาะกลางถนนทำความสะอาดอะค่ะก็ไปเจอกระเป๋าวางอยู่
เป็นกระเป๋าเดินทางสีดำใบใหญ่พอสมควรค่ะ
ก็เลยโทรแจ้งผู้ควบคุมให้โทรแจ้งตำรวจอีกทีหนึ่ง

ทางตำรวจสนทองหล่อพร้อมเจ้าหน้าที่หน่วยเก็บกู้
และตรวจพิสูจน์วัตถุระเบิดนะคะก็ต้องเข้าไปปิดล้อมพื้นที่แล้วค่ะ
ก่อนที่จะพบว่านี่เป็นเพียงแค่กระเป๋าเดินทางเปล่าเท่านั้น